ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาคาดว่าจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือเปล่านะฮะ
บ้านหลังนี้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายนะทั้งถูกตีที่ศีรษะแล้วก็ถูกแทงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านายอนุชาปลอดอ่อนชื่อเล่นชื่อยอดอายุสี่สิบปี
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงในตำบลนาซายอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายอนุชาหรือว่านายยอดเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ
สภาพศพมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าศีรษะนะฮะส่วนที่ตามลำตัว มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดอยู่หลายแผล
โดยเฉพาะหน้าอกด้านซ้าย ถูกแทงแบบเป็นแผลชะกันเลย คือหน้าอกซ้ายนี่ก็ หัวใจหรือเปล่านะฮะ
คนที่ก่อเหตุจะจ้องแทงมาที่หัวใจของเขาเลยหรือเปล่า
หลังจากที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชลงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือไปเจอรอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางตั้งแต่ริมถนนหน้าบ้าน แล้วก็มาถึงจุดตรงหน้าบ้านนะฮะ
คาดว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอาจจะทำร้ายกันตรงริมถนนก่อน
หลังจากถูกแทงในยอดเนี่ย น่าจะวิ่งแล้วมาเสียชีวิตอยู่ตรงจุดที่เป็น สนามหญ้าหน้าตัวบ้าน

บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของแฟนสาวของนายยอดนะฮะเป็นบ้านของแฟนของผู้ตาย
เจ้าของบ้านชื่อนางสาววันวิสาเจดีรัฐอายุยี่สิบแปดปี
นี่ฮะเธอก็ยืนกอดกับเพื่อนร้องไห้อยู่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเธอไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เพราะพอกลับมาถึงบ้านเมื่อวานเนี้ยนะ ปรากฏว่า ในยอดเนี่ยแฟนที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานเนี่ยนอนเสียชีวิตไปแล้ว
เธอก็ร้องไห้ญาติญาติก็มาปลอบใจอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันมีชาวบ้านคนหนึ่ง บอกว่าตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านหลังนี้
เขาเห็นกระบะสีเขียวคันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่บ้าน แล้วมีชายชะกันสองสามคนลงมาจากรถ
แล้วยืนโต้เถียงอยู่กับผู้ชายอีกคนนึง ลักษณะแบบโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่ได้หยุดดูหรอกเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ใครเป็นใครเถียงกันว่าอะไรเขาก็ไม่รู้ จนเพิ่งมาทราบนี่แหละว่าเอ้ามีเหตุแทงกันตายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
นี่นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ แต่ทีนี้ถ้า จะดูไปให้ลึกกว่านี้เนี่ยนะครับ
ข้อมูลบางส่วนที่เราได้มาเนี่ยในยอดผู้ตาย เขาคบหากับเจ้าของบ้านคือนางสาววันวิสา ที่เป็นแฟนกันในตอนนี้เนี่ย
แต่ว่าวันวิสาเจ้าของบ้าน เดิมเธอเคยมีสามีนะฮะนี่ครับสามีเนี่ยชื่อคิงนะ แล้วคิงเนี่ยไปถูกจับดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ก็ติดคุกอยู่หลายปี ช่วงระหว่างที่คิงติดคุก ก็เลยทำให้วันวิสาเข้ามาคบหากับยอด ทีนี้ตอนนี้คิงเนี่ยเขาพ้นโทษออกมาแล้ว ค่ะ
พอพ้นโทษออกมาเอ้า เขาก็มาทราบว่าเอาแฟนเขา มีแฟนใหม่แล้ว แต่เขาก็ยังแวะเวียนมาหาอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นหรือไม่นะ ครับ อืม ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่มีข้อมูลมาเนี่ยคิงกับยอดเวลาเขาเจอกัน ก็จะมีปากเสียงแล้วเคยมีเหตุทะเลาะวิวาทกันมาแล้ว
อันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะ ส่วนนี้เป็นภาพในอดีตของคิงกับวันวิสาแฟนของผู้ตายนะฮะ เขาเคยเป็นสามีภรรยากันนะครับ
ตำรวจเนี่ยตั้งประเด็นไว้อย่างนี้นะครับตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าคิงจะเป็นคนก่อเหตุอะไรนะฮะ
ตำรวจแค่มองเรื่องของมูลเหตุต่างนะครับคือตั้งประเด็นเอาไว้สองอย่างครับท่านผู้ชมครับ
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาไม่ใช่ผู้ก่อเหตุขออภัย ผู้ต้องสงสัย ชื่อคิงทั้งคู่เลยนะ ท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้เลยนะเผื่อ
ต้องตามคดีต่อเนื่อง หนึ่งเอาดูหนึ่งก่อนดูคิงตัวสีแดงก่อนนะฮะ ตั้งไว้สองปมนะครับที่ตำรวจตั้งเอาไว้
ไม่นานแล้วพยายามมาขอคืนดีกับนางสาววันวิสา
เคยมาที่บ้านหลังเนี้ยบ้านที่เจอนายยอดเสียชีวิตอยู่มาหลายครั้ง
คาดว่าเมื่อคืนอาจจะมาอีก แล้วก็มาเจอกัน
อาจจะมีการโกรธกันอะไรกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจับได้ว่า
แฟนใหม่ของ อดีตภรรยาเขาเนี่ยเอารถยนต์ของเขาที่เคยซื้อเอาไว้ก่อน
นี้ไปจำนำแล้วก็เอาเงินมาใช้
ไม่รู้เมื่อคืนมาเจอกันแล้วก็จะมีการทำร้ายกัน
จนเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้หนึ่งคิงนะครับ
คิงที่สองนี่เป็นเพื่อนของในยอดผู้ตายเอง
บังเอิญชื่อเล่นเหมือนกันชื่อคิงเหมือนกันนะฮะ
แล้วเพื่อนของนายยอดที่ชื่อคิงคนนี้เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
เขาก็รู้จักและสนิทสนมกับวันวิสาอยู่แล้วนะ
ไม่รู้ว่า มีความขัดแย้งกันเรื่องนำรถยนต์ของ อดีตสามีของวันวิสาไปจำนำหรือเปล่า
คือพอไปจำนำแน่นอนว่ามันต้องได้เงิน ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องแบ่งเงินไม่ลงตัวหรือเปล่า ก็เลยเกิดเหตุฆ่ากันเกิดขึ้น
อันนี้เป็นสองประเด็นสองปมนะครับตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
เช้าวันนี้พันตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำชุดสืบสวนมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ ไปเจอหลักฐานเพิ่มเติม
เป็นถุงพลาสติกของร้านสะดวกซื้อซึ่งเปื้อนเลือดด้วย ตกอยู่แถวนี้
ตอนนี้เก็บไปตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปเอาหลักฐานต่างต่างเนี่ย
ไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เอามาเทียบเคียงกัน
คือหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยถุงพลาสติกเปื้อนเลือดเนี่ย
มันเชื่อมโยงกับคำให้การของนางสาววนิสาเจ้าของบ้าน
แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนทุ่มนึง
เธอไปกับเพื่อนที่ชื่อว่าคิงก็คือเพื่อนของยอดอะ

ค่าบริการอย่างหนึ่ง แล้วก็ซื้อของใส่ถุงพลาสติก
จากร้านสะดวกซื้อกลับมาด้วย จากนั้นเนี่ย
เธอบอกว่าก่อนที่จะมาที่บ้านเนี่ยเธอแวะไปที่บ้านอาของเธอก่อน
บ้านอาอยู่ใกล้บ้านของเธอนี่แหละ

ถูกแทงตาย ถูกทีที่ศีรษะ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเธอบอกว่าอย่างนี้เธอบอกเธอไม่เห็นอะไรเลยกลับมาที่บ้านเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ย ยอดตายแล้ว ค่ะคุณผู้ชมคะค่อยๆดูไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่าล่าสุดก็มีความคืบหน้าจากทางตำรวจด้วยนะคะ
พี่ชายชื่อว่านายรายูนะคะ
เขาบอกว่าไม่เชื่อว่าคนก่อเหตุจะมีคนเดียว
พี่ชายของผู้ตายสงสัยในตัวนางสาววันวิสา
สงสัยว่ารู้เห็นหรือเปล่า
เพราะวันเกิดเหตุช่วงสองทุ่ม
วันวิสาโทรศัพท์ไปหาน้องชายก็คือในยอดนะคะ
พยายามให้ในยอดออกไปหาเพื่อเอารถจักรยานยนต์ไปคืน
จนในยอดต้องขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านที่อำเภอท่าสารา
แต่กลายเป็นว่าออกไปแล้วไปเสียชีวิตครับ
ยอมรับว่าในยอดคบหากับวันวิสาได้เกือบปี
ตอนนั้นวันวิสาบอกเลิกกับอดีตสามีที่ชื่อว่าในคิงไปแล้ว
แต่พออดีตสามีที่ชื่อว่าในคิงพ้นโทษออกมา
ไม่แน่ใจว่าเขากลับไป คบหากันอีกรอบ หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรมี ขนตรงนี้ก็พอแล้ว

นายรายูพี่ชายของนายยอดบอกว่า
วันวิสาเองเนี่ยนะก็เคยติดคุกคดียาเสพติด
นายรายูบอกว่าผมยังเคยจีบวันวิสาเลย

ผมจีบก่อนน้องชายผมอีก
แต่ผมถอนตัวมาก่อนดีที่ถอนตัวมาทัน

ก็เลยมั่นใจว่าเรื่องนี้คนก่อเหตุน่าจะมากกว่าหนึ่งคน

คิดว่าเป็นใครบ้าง ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ ครับถ้ารู้ผมไปแล้วดูตามรูปการแล้วก็เหมือนกับว่า คิดว่าสามคน
ไอ้ฝนนี่มัน เหมือนจะวางแผนไว้ก่อนนะวางแผนให้ยอดไป ก็ดูจากการโทรเห็นไหม ต้องการให้ไปตรงจุดนั้น
โดยเฉพาะเลย พี่ป้อมกำลังบอกว่าคุณฝนกับอดีตสามีเก่าเขาเนี่ยน่าจะรู้เห็นกัน ใช่วางแผนกันพวกนี้ติดต่อพวกนี้จะจะจะไม่ทิ้งห่างกัน

ออกมาได้สักสองเดือนได้ได้ได้กับไอ้นี้
ครับอืมแล้วก็นี่ก็ติดตารางไปอืม
แล้วก็เนี่ยมันได้กับน้อง พี่คุยคุยก่อนมันแล้วคุยกับฝน
ครับ คุยกับตัวฝนเลย คุยว่ายังไงครับตอนนั้น
พี่ถามว่าจีบได้ไหมตอนนั้นออกมาใหม่เลย
ไปที่ศรีชนนั่น ไปเที่ยวศรีชน
จีบได้จะจีบติดไหมผมบอกว่าติด
ตั้งแต่วันนั้นเลยไม่คุยเลยถ้ายอดตายเขาจะต้องมาแล้ว
คนถ้าไม่ไม่ทำอะไรผิดนี่ใช่ไหม
ปกติเขาจะต้องมาผัวตายนี่แต่นี่ไม่
มาหายไปโทรศัพท์ปิดเงียบฟิตบล็อกหมด
ผู้หญิงเล่นยาด้วยผู้หญิงคนนี้
นี่ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของพี่ชายในยอดนะคะ
สงสัยว่าเอ๊ะวันวิสาโทรเรียกให้ในยอดออกไปหาเหมือนกับเรียกให้เขาไปตาย
แล้วก็พอในยอดตายไม่เห็นมางานศพติดต่อก็ไม่ได้แล้ว

ทีนี้ค่ะข้อมูลจากน้องสาวในยอดก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงแล้วรถกระบะที่เอาไปจำนำ
พี่ชายเป็นคนซื้อแต่ชื่อผู้ครอบครองคือวันวิสาค่ะ ครับ
รถคันนี้มีเพื่อนชื่อคิงแอบเอาไปจำนำ
พี่ชายเธอไม่รู้เธอเลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุของการฆาตกรรม
ไม่รู้ว่าเขาบอกเราหมดไหมทุกอย่างนะ
แต่เขาบอกว่าเออเผื่อนั้นลอกเข้าไปเอารถไปจำนำอะไร
แต่คือตัวเขาวันไปกันที่ป่ารถไปจำนำ
พี่ยอดนั้นซื้อแต่ว่าพี่ยอดนั้นซื้อเองไม่ได้
เขาเครียดเขาก็กุมเขาก็แก้ปัญหาเรื่องรถเนี่ยค่ะ
นี่นะคะญาติของผู้ตายจะเรียกวันวิสาว่าฝนนะคะเรียกชื่อเล่น คือแสดงว่าพี่ชายของยอดผู้ตายมองว่าเป็นเรื่องของคิงที่เป็น
ที่บ้านอยู่ติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าเอาจริงตอนเกิดเรื่องไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
เพราะว่าต่างจังหวัดค่ำก็ปิดบ้านนอนกันหมดแล้วอะ

ไม่รู้ว่าเป็นแฟนของวันวิสาหรือเปล่าด้วยซ้ำ
เพราะว่าตัวผู้หญิงก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน

เดินไปที่บ้านอาที่อยู่ติดกัน

วันวิสาบอกหนูขี่จักรยานยนต์ไปกับ เพื่อนที่ชื่อคิงของยอด

ซื้อของเสร็จแวะบ้านอาก่อน บ้านหลังนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุย
แต่คนที่บ้านบอกไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้มาเหรอเมื่อคืน ปกติเขาก็ไม่ค่อยมามาถึงเขาก็เลยยาก็เลย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ไม่ค่อยได้คุยกัน คือเป็นญาติที่ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้ยินได้เลย ค่ะ ไม่ได้ยินเลยเลย ผู้ชายไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าแกว่าหมาตายมา

ตอนนี้ชุดสืบสวนเร่งแกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้าย

แล้วก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าเส้นทางที่เข้าออกบ้านหลังที่เกิดเหตุ
มันสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางอะค่ะ
ตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้ค่ะ
ก็เส้นทางไปทันทะสถาน
เส้นทางมุ่งหน้าออกไปตัวอำเภอเมือง
หรือเส้นทางมุ่งหน้าไปถนนราชดำเนิน
หรือเส้นทางที่เป็นทางเข้าออกแบบทางของรถเล็ก
ค่ะเนี่ยเราทำเป็นให้ดูนะสี่ทางที่อาจจะเป็นเส้นทางหลบหนี
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหนึ่งในภาพจากกล้องวงจรปิดหลายภาพ
ชุดสืบสวนพยายามจะแกะรอยคุณผู้ชมลองดูนะคะ
กล้องตัวนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่สามารถเข้าออกไปที่บ้านหลังเกิดเหตุได้
มุมล่างซ้ายค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตค่ะ
ถ้าเป็นคืนวันที่สี่พฤศจิกายนช่วงสองทุ่มสามสิบหกนาที
ตามภาพนี้มันก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะ
คือมุมกล้องที่ส่องออกไปจะเห็นสารพระภูมิบังอยู่
ตรงนั้นมันเป็นถนนที่มุ่งหน้าขึ้นไปถนนใหญ่อะค่ะ
พลิกอัพสีขาววิ่งผ่านไปแล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์วิ่งตามหลังไป
แต่มันมองภาพไม่ค่อยชัดนะนะคุณผู้ชมนะค่อยสังเกตดูไปก็แล้วกัน
ถนนมันมืดมาก คืออันนี้สำคัญ ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยค่ะ ครับ
ก็เพราะว่าตำรวจเขาก็มองว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของคดีนี้
แต่ก็ต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดทุกตัวที่มีตามเส้นทางและโดยรอบ
แล้วนำมาปฏิปต่อไงคะว่าตกลงแล้วผู้ก่อเหตุคือใคร
เส้นทางการหลบหนีคือเส้นทางในลักษณะไหนยังไง
ครับ อ่าก็ ล่าสุดเนี่ย เมื่อวานวันวิสาหรือว่าฝนเขาบอกเขาออกไปซื้อของ
หน้าร้านสะดวกซื้อใช่ไหมฮะนี่ประมาณทุ่มยี่สิบเก้านาที

อ่าตกลงอันนี้เป็นเป็นคนที่ไปซื้อของคือ
คือถ้าฟังจากข้อมูลตำรวจตอนแรกบอกว่าวันวิสาเขาบอกเขาไปกับคิงที่เป็นเพื่อนของผู้ตาย
ค่ะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าคิงไหนนะ อืมด้วยความที่ชื่อคิงทั้งคู่ ใช่
แล้วเป็นทุ่มยี่สิบเก้านาที มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่
ไม่รู้ว่าตอนที่บ้านของวริสาตอนที่เกิดเหตุกับยอดเนี่ยมันจะเกิดกี่โมงไง
แต่เอาเป็นว่าวันนี้สาวบอกว่า ซื้อของเสร็จตรงนี้เนี่ย
กลับไปที่บ้าน กลับไปที่บ้านปุ๊บเธอบอกเธอยังไม่ได้แวะที่บ้าน
เธอลงบ้านอาเธอก่อน เสร็จแล้วถึงเดินกลับมาที่บ้านเธอห่างกันสักสี่สิบห้าสิบเมตร ค่ะ
มาเห็นเนี่ยอ้าวยอดตายแล้ว แต่ภาพนี้นะคะทีมข่าวของเรายืนยันว่า
ได้ข้อมูลจากตำรวจ ว่าผู้ชายที่เห็นอยู่กับวันวิสาหรือฝนเนี่ยค่ะ ครับ อืม
คือคิงที่เป็นอดีตสามีนะคะ คิงที่เป็นอดีตสามี อ๋อ อ่าเอาเป็นว่าถ้า
ถ้าตรงนี้คือวันวิสามากับคิงที่เป็นอดีตสามี แล้วใครทำอะไรยอดที่บ้านหลังนั้น อืม ค่ะ
หรือว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เจอ
เอาเป็นว่าทุ่มยี่สิบเก้าเนี่ยเขาอยู่ที่นี่อยู่กับคิงที่เป็นอดีตสามี
อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อตรงนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่บ้านของเธอที่ว่ายอด
นอนเสียชีวิตถูกทำร้ายอยู่ ข้อมูลล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าจากการเค้นสอบปากคำสองผู้ต้องสงสัยนะฮะ
มีหนึ่งในสองตอนนี้รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนก่อเหตุ
ฆ่านายยอด อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะคุมตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับ อืม
แต่ตำรวจยังไม่ได้บอกว่าเป็นคนไหน ใช่ค่ะอันนี้คือข้อมูลล่าสุดเลยอะค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าคือใครที่รับสารภาพ คือถ้าตามข่าวหนึ่งในสองสองผู้ต้องสงสัยก็คือคิง
นเก่าของวริสากับคิงเพื่อนของยอด มีคนนึงเนี่ยสารภาพกับตำรวจแล้วว่าเป็นคนก่อเหตุ แต่ถ้าภาพจากกล้องวงจรปิดทุ่มยี่สิบเก้าเนี่ยวันวิสาเขาบอกเข้ามากับคิงแฟนเก่า อ่าก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะฮะ ค่ะ
ว่าคนไหนที่ตำรวจจะพามาทำแผนนะฮะประกอบคำรับสารภาพนะครับ ค่ะ